ช่วงนี้ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ และก็เข้าสู่ช่วงสงกรานต์แล้ว
ใครที่ไม่มีโปรแกรมในประเทศอีกหนึ่งประเทศที่สนใจกันไปก็คือ
ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองเพราะว่าช่วงนี้ก็จะไปดูดอกซากุระกันนะคะ
รวมทั้งทีมข่าวไทยรัฐด้วยมีโอกาสที่ไปเก็บบรรยากาศดอกซากุระบานนะคะ
ที่สวนอูเอโนะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ตอนนี้ดอกซากุระบานสะพรั่งนะคะ
เป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิที่ญี่ปุ่นค่ะซึ่งที่สวนสาธารณะอูเอโนะ
ถือว่าเป็นจุดชมซากุระที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งตั้งแต่สมัยเอโดะแล้วนะคะ
ซึ่งที่นี่ก็มีต้นซากุระประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้น ซึ่งวันที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปบันทึกภาพก็เป็นวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นวันแรกที่สถาบันพยากรณ์อากาศของญี่ปุ่นเขาประกาศว่าดอกซากุระบานอย่างเป็นทางการก็จะเริ่มต้นที่นี่แหละนะคะ
ดอกซากุระก็เริ่มบานจะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วัน จนถึงช่วงบานเต็มที่ และหลังจากบานเต็มที่แบบนี้แล้วก็จะอยู่ หกถึงแปด วันเท่านั้นนะคะ
ซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นเทศกาลฮานามิหรือว่าเทศกาลชมดอกไม้ นอกจากนี้วันที่หนึ่ง
เมษายนนะคะที่ผ่านมาก็จะเป็นวันที่พนักงานใหม่ๆที่เพิ่งจะเรียนจบเข้าทำงานตามบริษัทต่างๆและเป็นวันแรก
ซึ่งที่กรุงโตเกียวและก็บริษัทต่างๆก็จะมีคนมาสั่งจองพื้นที่ใต้ต้นซากุระไว้ตั้งแต่เช้า
เพื่อที่หลังเลิกงานแล้วก็จะมีการนำพนักงานใหม่เหล่านี้
เลี้ยงฉลองการทำงานใต้ต้นสกุระกันด้วยค่ะ
ก็เป็นประเพณีที่น่ารักรวมทั้งทีมข่าวไทยรัฐทีวี
มีโอกาสได้ไปนะคะที่สวนอูเอโนที่โตเกียวนะคะ
เก็บภาพดอกซากุระมาฝากกันค่ะ
えー、すげえ。